มันไป ไปไหมไป เนี่ย พี่ ทางหนูมันจะ ไปทาง

เพราะอะไรอะ เพราะว่าหนูต้องไปหาลูกหนู

โมรู้จักแตงโมอยากอยากเห็น นะ ไม่ รู้จักไม่อยากไปเจอแตงโมไม่อยากไปเจอใครทั้งนั้นอะ อ๋อ

อยากไป ค่ะ มีมีเพื่อน

มันไม่ได้เป็นดาราแล้วก็ดูดิ
จะไปหัวโล้นเนี่ยนะมันไม่ใช่มันไม่ได้แล้วอะ

ไม่เกี่ยวหนูไม่ไปหรอก

เป็นอยู่ไหม เดี๋ยวหลุมลองโทรไปแล้ว

ช่วยขึ้นไปเถอะ อืม ลงไป อืม เอา
กลัวลูกปะ เปล่าไม่ได้เป็นอะไรจะล้างจาน ไม่ต้องล้าง

ไปเร็วไป ไปลุกขึ้นเร็ว

ใช่หรือไป ไปไปไปแป๊บเดียว

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หยิบ ไปแค่สิบนาที เอาเอาเข้าไป
ก่อนล้างกลางก่อนไปโอเคไปช่วยล้างจะได้เสร็จ
วยหรอก พี่

บอกไม่ไปไม่ไปก็มามุงดู เมื่อเช้าไต่ว่าจะไปไง ไปกับพี่ปะไปกับพี่ เดี๋ยวนะ
ใจพี่เหรอ แป๊บเดียว ไปไปหา

ป้าแพ
ทำไม ไปไปไปไปเดี๋ยว
ไปพี่เดี๋ยวพี่พาไปเนาะไป ไปลูกไปอะไปไป
ที่ไปด้วย ไปเร็วๆไปด้วยกัน ไปแป๊บเดียวตายไปแป๊บเดียว เดี๋ยวตายตายตายนี่เดี๋ยวเอาออกไหมต้องแต่ออกไปเลย

ไปแป๊บเดียว ไปลูกไปแต่บอกว่าจะอยากหายดี

ไป น่าทหารมาน่ะน่ะจับเลยจับแล้วอะ

ไหนอะเฮ้ยระวัง
แม่อ้ายเจ็บ เรามาคุยกันก่อน ไม่ใช่หนูเจ็บ เจ็บ
แผลเนี่ย ก็รู้นะ

รู้

หนูไป
ไม่ไหวหนูปวดท้องเนี่ย

เดี๋ยวพี่
ใช่ พี่ฟังหนูก่อนนะต่ายไม่ได้เป็น

ตายนั่งพักแป๊บนึง เออก็นั่งพัก

เดินมาเนี่ยไป ไปเซ เว่ นไม่ไปแล้ว ไป ขึ้นรถไปเซเว่น

เอาน้องแพรพาไปเซ เซเว่นก่อน
ตายเอ้ย

รู้เดี๋ยวมันไป
ฉีดยาก่อนจะพัก

ขอปากกาลูก

สวัสดีครับคุณพลาด

สวัสดีครับคุณพลาด